เอาแล้วเอาแล้ว

กล่องสองร้อยสิบหกกรัมคุณครู
อันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมสองซอง
อันนี้สองร้อยกรัมคุณครู

เฮ้ยเปิดมาราคา

ราคาจะต้องถูกกว่ายี่สิบเจ็ดบาท

ถูกกว่าถูกกว่าถูกกว่าถูกกว่าถูกกว่า

มีแนวโน้มว่าจะเป็นเรื่องดีค่ะ

แป้งประกอบอาหาร หนึ่งร้อยห้าสิบกรัม สองซองจากโกกิ

ส่งกระแสจิตไปให้มันแพง แพงกว่าแพงกว่าแพงกว่า

ยี่สิบเก้า

โอ้เยี่ยมเยี่ยม
คุณครูกุ๊กผ่านมาได้ค่ะ

ตอนนี้สะสมไปแล้ว สองหมื่นห้าพัน บาท

ถ้าคุณครูหยุดสองหมื่นห้า

เงินสามหมื่นห้าพันบาทรอคุณครูอยู่

อีกสามข้อคุณครูจะแตะถึงเงินแสน

คุณครูคะ

พันห้าที่ได้หนึ่งหมื่นห้าครึ่งหนึ่งก็จะหยุดแล้ว
แต่นะตอนนี้ได้๑๒๕๐๐บาท
เพราะว่าสะสมมาสองหมื่นห้าเป๊กให้ครึ่งหนึ่ง
ตัดสินใจให้ดีค่ะว่าจะหยุดหรือจะไปต่อ
ถ้าไปต่อสามหมื่นห้ารอคุณครูอยู่
ถ้าไปต่อผมจะไปเป็นเพื่อน
พี่ตีพร้อมจะไปกับหนูงั้นหนูพร้อมค่ะ ไปต่อค่ะ
ถ้ามั่นใจในผู้ช่วยเราขนาดนี้ก็ขอให้โชคดีในข้อหน้ากันแล้วกันค่ะ
เพราะว่าข้อหน้าเงินสามหมื่นห้ารอคุณครูกุ๊กอยู่ค่ะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกมาค่ะ
นี่คือลูกอมค่ะ
เพราะว่าอมก็ได้เคี้ยวก็ได้
ทั้งสามแบบหนึ่งร้อยเมตรหมดเลยค่ะ
นี่คือคำถามข้อที่หกของคุณครูกุ๊กค่ะ
เพราะว่าของสามชนิดนี้ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะคุณครู

เท่ากันหมดเลยคุณครูหนึ่งร้อยเมตร
เท่ากันหมดเลยหน้าตาคล้ายกันหมดเลย
แตกต่างกันที่รสชาติเท่านั้นเอง

คุณครูต้องต้องคิดให้ดีระหว่างโคล่าซาวมิกหรือว่าดูโออะไรถูกที่สุดคุณครู

มีรสโคล่าซาวมิกแล้วก็ดูโอ

เหรอ ยากอะตับเนี้ยพยายามแล้ว

ตัดสินใจเลือกรถโคล่ากะเจ้า

ตีมือขอให้โชคดี

ขอให้โคล่าถูกกว่าสามสิบหกบาท

ถูกกว่าถูกกว่า

ราคาอยู่ที่ ถูกกว่า ถูกกว่า ถูก สามสิบเจ็ด

โอ้ย หนึ่งบาทเองค่ะ
บาทเดียวก็ บาทเดียวก็เสียวได้
บาทเดียวดูเพลินอะไรไม่เกินเมียงูรูปได้คำได้

โอ้ คุณครู โยนเงินทิ้งไปทั้งหมดเลยค่ะตอนนี้
รู้สึกเคว้งคว้างกลางดวงดาวไหมคะ นิดนึงค่ะ

เดี๋ยวพี่ตีต้องไปส่งหนู ค่ะ ใช่ ครับ
ตอนนี้ค่าเติมแก๊สพี่ตีก็ยังไม่มีเลยค่ะ
แล้วคุณครูก็ยังต้องกลับบ้านมือเปล่าอีก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมให้นั่งมอไซค์มีหมวกกันน็อกครับ

กุ๊กถ้าอยากเรียนกับคุณครูกุ๊กไปสมัครได้ที่ไหนคะ
จริงเป็นฟรีแลนด์นะคะสอนหลายที่มากเลย
ตอนนี้ก็มีถ้าใกล้ๆรถไฟฟ้าก็จะมีที่เอ็มโพเรียม ค่ะ
แล้วก็ถ้าเอาละแวกแถวแถวทาวน์อินทาวน์

ถ้าเจอคุณครูกุ๊กก็บอกได้นะคะ
เรียกคุณครูกุ๊กว่าคุณครูกุ๊กเมนทอสค่ะ

ว่าหลังจากนี้ทุกคนจะจดจำคุณครูกุ๊กว่า
คว่างเงินสามหมื่นห้าทิ้งเพราะว่าข้อนี้ค่ะ

คุณครูกุ๊กกลับบ้านมือเปล่าและกลับไปพร้อมพี่ตี

ครับ
ครูกุ๊กผู้สอนเต้นคนสวยตอบผิด
ชวดเงินรางวัลสามหมื่นห้าพันบาทไปแบบน่าเสียดาย

ยังมีผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปรออยู่
บอกไว้เลยว่าเป็นนักร้องดังจะเป็นใคร
พักกันสักครู่เดียว